ใส่แล้วเนี่ยหนวดมันเข้าปาก เอาใส่ต่อไปเดี๋ยวดิฉันจะเล่าข่าวต่อไปให้ฟังนะ
เป็นเรื่องราวของความเชื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะไปที่วัดสว่างอารมณ์
วัดแห่งนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปบ่อยมากเลย
เพราะว่าหลายคนเขาไปขอโชคขอลาบ
บวงสวงต่างบ้างอีกหนึ่งพิธีกรรมที่ประชาชนชอบไปทำกันในช่วงส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ก็คือพิธีการนอนโลงศพ
มีทั้งนอนลงเป็นและนอนลงตายเป็นพิธีกรรมที่ช่วยเขาเรียกว่าต่อชะตาชีวิต
แล้วก็เสริมมงคลรับปีใหม่นั่นเองนะคะที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ตะบนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมไปวัดแล้วเดี๋ยวไปทานนมครกต่อนะคะ
นอกจากพิธีเปิดทรัพย์รับโชคที่โด่งดังของทางวัดที่เราเคยนำเสนอกันไปแล้วเนี่ยนะ
อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้คนนิยมมาทำพิธีกันมากในช่วงปีใหม่ก็คือ
โดยมีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์เป็นผู้ประกอบพิธีให้
โดยพิธีลงโลงศพนี้นะคะจะทำพิธีบนสาราการประเรียนค่ะ
ถือทูบสีดำแล้วก็ดอกบัวสดถือพนมไว้ในมือตลอดเวลาแบบนี้นะคะ
จากนั้นจะเริ่มจากลงไปนอนในโลงตายก่อน
โลงตายเนี่ยนะคะจะเป็นการ ปิดคลุมร่างกายด้วยผ้าสีขาวแบบนี้
ใช่ค่ะพระสงฆ์จะทำการปิดร่างกายด้วยผ้าสีขาว
แล้วสวดบังสุกุลตาย หลังจากสวดเสร็จนะคะ
จึงเดินข้ามไปนอนในโรงเป็น โรงเป็นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ห่มด้วยผ้าจีวรพระสีเหลือง นี่นะคะจากนั้นพระจะสวดบังสุกุลเป็นให้ ครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเท่านี้เอง
จากนั้นนะคะพระก็จะให้ศีลให้พรพร้อมกับประพรมน้ำพระพุทธมนต์
แล้วก็นำดอกบัวสดพร้อมทูบที่ถือไว้ในมือเนี่ยนะ
ไปลอยในแม่น้ำที่มีน้ำไหลเชี่ยวซึ่งถือว่าเป็นการต่ออายุ
ก็คือเหมือนว่าเราตายแล้วเกิดใหม่เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
เสริมโชคเสริมลาบนั่นเอง ครับ
หนึ่งในผู้คนที่เดินทางมาทำพิธีครั้งแรกเนี่ยนะ

เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่าปกติเนี่ยก็ทราบอยู่แล้วแหละว่า
วัดสว่างอารมณ์นี้นะคะมีพิธีกรรมแบบนี้ก็คือการลงโลงนะคะ
เปรียบเสมือนการต่อชะตาชีวิตหรือว่าสะดอกเคราะห์
ก็เลยอยากจะมาลองเข้าร่วมพิธีดู
ถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่นี้ไปเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเช่นกัน
ขึ้นอยู่กับความเชื่อและก็ความศรัทธาด้วย
ขอให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฝากเตือนนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าไปที่วัดแห่งนี้แล้วไม่เจอโรงศพ
แต่ว่าไปที่นี่เจอแน่เพราะว่าเขามีการ ที่ศาลาการประเรียน
เขาทำพิธีต่อชะตาสืบชะตาชีวิตนั่นแหละเป็นความเชื่อนะคะ
ซึ่งหลายคนทำกันเยอะนะในช่วงสิ้นปีแบบนี้